ไม่ต้องไปท้อ ถึงเราเหนื่อยก็ต้องทนเอา เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าเพื่อคนอื่น ค่ะ
ที่เราให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นสกรูปเรื่องราวชีวิตของป้านิต
ป้านิตเนี่ยเป็นคนขายขนมปังที่ขายอยู่ที่หน้าวัดบวรขายมานานแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ทำงานหาเลี้ยงตัวเองด้วยอาชีพสุจริตถึงแม้ว่าร่างกายของป้านิตเนี่ยจะไม่ได้พร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างแต่ว่า
ใช่ป้านิตเนี่ยก็ยังคงขยันทำมาหากินนะคือป้านิตบอกว่าที่สู้เนี่ยไม่ได้สู้เพื่อใครก็สู้เพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยเราจะทำอะไรล่ะเราก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคือมันมีหลากหลายแง่คิดข้อคิดดีๆจากคำพูดของป้านิตอะที่ดิฉัน ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตของ ครับ ครับ ค่ะ

ทำเพื่อหาเลี้ยงตัวเราเองไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นเขาจะช่วยเราตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้
เรื่องราวชีวิตของป้านิตน่าสนใจมากนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเลยเราตามติดชีวิตป้านิตไปแบบตลอดหนึ่งวันเลยดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปอยากดูแบบเต็มๆเดี๋ยว
ติดตามกันได้ตลอดข่าววันอาทิตย์นี้ สิบเอ็ด โมงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชีวิตของป้านิดเนี่ยน่าสนใจขนาดไหน แล้วป้านิดเนี่ยสู้ชีวิตมากขนาดไหน ค่ะแหม
ดูแค่นี้แล้วก็อยากจะติดตามเร็วด้วยนะคะคุณผู้ชม